หลังจากที่นายสนธิลิ้มทองกุลถูกควบคุมตัวนะคะเข้าสู่เรือนจำตั้งแต่เมื่อวานนี้บุตรชายของนายสนธิลิ้มทองกุลก็ได้เปิดใจหลังจากที่ศาลฎีกาตัดสินค่ะ
ใช่ครับพร้อมระบุว่าจะสารงานต่อในการทำธุรกิจในสื่อของเครือผู้จัดการต่ออย่างเข้มแข็งต่อไปนะครับ
พร้อมออกมาเปิดเผยคำฝากของบิดาไปถึงบรรดาที่ป่วยบอกว่าขอให้เข้มแข็งถึงวันที่ได้เจอกันอีกครับ
นายจิตนาศลิ้มทองกุลบุตรชายของนายสนทิลิ้มทองกุลอดีตแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เปิดใจหลังบิดาถูกสารดีกาพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีไม่รอลงอาญา
ในคดีตกแต่งบัญชีเท็จค้ำประกันเงินกู้ธนาคารโดยระบุว่าบิดาได้สั่งไว้หากมีอะไรเกิดขึ้น
ขอให้ตั้งอยู่ในสติและเข้มแข็งรักษาปณิธานที่จะต่อสู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และผลประโยชน์ของภาคประชาชนไว้ตามกำลังความสามารถที่ดีให้ดีที่สุดนะครับ
พร้อมฝากไปถึงนางจันทิพย์ลิ้มทองกุลภรรยาที่กำลังรักษาตัวโรคมะเร็งอยู่ในห้องไอซียูบอกว่า
ตัวเองนั้นไม่เป็นอะไรขอให้แม่เข้มแข็งเอาชนะโรคร้ายให้ได้มีชีวิตอยู่
สู้ไปถึงวันที่จะได้เจอกันอีกนะครับ นายจินตนาถก็ระบุว่าการติดคุกของบิดาคือการเข้าไปปฏิบัติธรรมฝึกจิต
ขณะนี้คนที่ชีวิตเปลี่ยนคือตัวเองเพราะต้องรับภาระแทนอย่างเต็มตัว
พร้อมทั้งไม่ถือสาคนที่แสดงความคิดเห็นทับถมบิดาของตัวเอง
เพราะบิดามีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียดเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ก็ได้แสดงความเป็นตัวอย่างแล้วว่าไม่คิดจะหนีและน้อมรับการพิจารณาของศาลนะครับ
ไม่เหมือนผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่พยายามจะหลบหนีคดีอยู่ในขณะนี้
สนับสนุนผู้นำให้เดินหน้าปฏิรูปประเทศด้านต่าง
พร้อมขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้กันอย่างไม่ขาดสายครับ